ตะกร่อเป็นของเล่นจักสาน ซึ่งสมัยก่อนนั้นเป็นการประดิษฐ์
เพื่อเรียนแบบตะกร่อที่เป็นอุปกรณ์การละเล่นกลางแจ้ง จึงทำขึ้นเพื่อให้เด็กๆสามารถนำมาเล่นกันได้
ซึ่งใช้วัสดุได้หลากหลาย แต่ที่นิยมก็มักเป็นตะกร่อที่สารจากใบลาน
โดยหลักสำคัญของการสารตะกร่อคือ จะต้องสารขัดกันไปมาเพื่อให้เกิดเป็นรูปทรง
และตะกร่อจะสวยงามคงทนเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับการสารขัดให้แน่น
ซึ่งสังเกตได้จากลายขัดที่จะตรงเป็นแนวของเส้นที่สารขัดกันไว้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน